มาเด้อไทบ้านเด้อมารับถุงยังชีพเด้อมาแล้วจ้า
ผู้ใหญ่ดาวสาวใจถึงพึ่งได้บ้างไม่ได้บ้าง หยอกนะคะ
อย่าลืมมาเอาถุงยังชีพนะคะถ้าไม่มาเอาเดี๋ยวเอาไปใช้เอง
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
วันนี้ขออนุญาตนั่งนะคะนั่งรายงานข่าวนะคะ
เพราะว่าเห็นไหมคะคุณผู้ชมน้ำท่วมเต็มไปหมดเลย
นี่น่าจะถึงประมาณสองเมตรได้นะคะแล้ววันนี้ดิฉันมาแจกถุงยางชีพ
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศก่อนนะคะน่าจะต้องแจกให้หมดภายในช่วงเช้านี่แหละนะคะ
อากาศเป็นยังไงทำไมต้องแจกให้หมดภายในช่วงเช้า
ก็เห็นไหมคะช่วงเช้าเนี่ยค่ะดูจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ช่วงเช้านี้ฟ้าโปร่งโล่งสบายแต่ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยนะคะ
ที่เป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าลมหนาวมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ลมหนาวเนี่ยพัดมาเข้าถึงตอนกลางของประเทศแล้วนะคะ
เมื่อคืนกรุงเทพแอบหนาวนิดนึงดีใจค่ะ
ซักเนี่ยซักหนาวรอเลยนะคะหลังจากนี้ไปนะคะเขาคาดการณ์กันว่า
นี่ที่ฝนที่จะเกิดหลังจากนี้น่าจะเป็นฝนสั่งลานะคะ
เอาดูเรื่องของลมกันหน่อยค่ะลมที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้นะคะ
เน้นที่ภาคใต้จะเป็นลมตะวันออกเนี่ยเขาพัดมาแบบนี้นะคะ
รวมถึงลมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจากลมหนาวนั่นแหละ
เขาพัดความชื้นขึ้นสู่ภาคใต้
ส่วนเรื่องของฝนค่ะเอ๊ะภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาให้ฝนช่วงบนของประเทศน้อย
ก็คือพิษณุโลกด้วย หลังจากนั้นค่ะ เริ่มมีฝนมากขึ้นกระจายในทุกพื้นที่เน้นๆตอนบนของประเทศนะคะร้อยละสี่สิบ

และเป็นฝนตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ส่วนภาคใต้ค่ะตกยาวไปเลยตลอดทั้งวัน

เริ่มตั้งแต่แถวชุมพรจนถึงนราธิวาสเลย
ส่วนคลื่นค่ะฝั่งอันดามันเอ้ยสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่สูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่ว่าฝั่งอ่าวไทยคลื่นลดน้อยลงนะคะ
อ้าวฝนเขาบอกว่าฝนเนี่ยน่าจะเป็นฝนสั่งลา
เพราะว่าปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนหลังจากนี้ไปมันน้อยลงแล้วนะคะ
ส่วนยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
เขาก็ลอยอยู่แถวตอนกลางของประเทศไทย

โดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังแบบนี้นะคะ
ที่นครราชศรีมาค่ะน้ำเนี่ยค่อยลดลงแล้ว
แต่ว่าภาพที่เห็นวัดชุมพวงโคสิตารามในอำเภอชุมพวง
กับชาวบ้านยังคงเดือดร้อนเพราะน้ำยังท่วมแบบนี้
เจ้าอาวาสบอกว่าท่วมรอบสองแล้วโยมหนักกว่ารอบแรก
พระเนี่ย เดินลุยน้ำไปฉันแพนที่โรงครัวค่ะทุลักทุเลมาก
คาดว่าที่วัดยังต้องแช่น้ำแบบนี้อีกหลายวัน
เพราะอะไรน้ำจากลำปลายมาตรและอำเภอพิมาย
ยังไหลเติมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อสักครู่นี้พี่เบิร์ตค่ะโปรยไว้
อากาศหนาวมันเป็นยังไงนะหน้าตามันเป็นยังไง
เดี๋ยวพาไปดูค่ะริมแม่น้ำโขงค่ะ
ตอนนี้อากาศเย็นที่นครพนมหนาวแรกมาแล้วจ้า
ป๊าดมาพร้อมพระอาทิตย์งาม
อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ประชาชนเขาออกมาเลยนะออกมาดูพระอาทิตย์
ออกมาสัมผัสลมหนาวแล้วออกมาออกกำลังกาย
นักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาล่องเรือ
ชมทิวทัศน์ธรรมชาติริมสองฝั่งแม่น้ำโขง
อย่างคึกคักนี่มาแล้วมาแล้วค่ะ

ชาวนครพนมเบิงอยู่บ่ส่งมาบอกเลยอุณหภูมิเท่าใดค่ะ
ดิฉันจะต้องตั้งใจแล้ว
ถุงยังชีพนะคะที่ตั้งใจไม่ใช่อะไร
สมัยหน้าจะลงอบตทำผลงานนิดนึงเอ้า
มาค่ะ ผู้ใดผู้ใดสิเอาเอาถุงยังชีพมามามาแต่ว่า
เอามันช้ามันช้าอุ้ยเต่าเต่ามาช่วยงานพอดีเลย
ไปเลยลูกไปไปมาเด้อค่ะออกมาออกมาเอาถุงแน่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ